เอาถุงเท้าแขวนไว้แล้วเดี๋ยวจะเอาของขวัญไปให้
แต่สภาพอากาศจะต้องตรวจสอบเช่นเดียวกัน
อากาศมันเปลี่ยนแปลงไม่รู้จะเดินทางยังไง

วันนี้จะมีฝนพอรำคาญใจ

ฟ้าโปร่งโล่งสบายค่ะตอนเช้าไม่มีฝนเลยนะคะ
แต่ทีนี้ช่วงบ่ายเย็น
ฝนมันจะมาฝนมันมาได้ยังไง
กระแสลมฝ่ายตะวันตกตอนบนรู้
นค่ะเขาพัดเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ย
เส้นแดงเนี่ยเมื่อวานนี้อยู่ตรงแถวช่วงตอนกลาง
นะวันนี้ขยับขึ้นไปอีกแล้วแล้วพอขยับแบบนี้
ไล่ไปชิวชิวอากาศหนาวไปอีกแล้วค่ะ
กลับไปที่ประเทศจีนอีกแล้วแต่ยอดดอยยอดภูเขาก็ยังหนาวอยู่ดีนะคะ
ทีนี้ตรวจสอบตามช่วงเวลากันหน่อย
เช้า เที่ยงโอ้โหเอาเช้าเย็นเที่ยง
อากาศร้อนส่วนช่วงบ่ายมาแล้ว
ฝนคลืบคลานเข้ามาแล้วภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่าง
ภาคอีสานตอนล่างก็จะมีสุรินศรีสะเกดนู่นมาแล้ว
สุรินศรีสะเกดอุบลราชธานีส่วนภาคตะวันออก
ใครที่จะไปเที่ยวพัทยาตราจันทบุรีวันนี้ บ่าย
เตรียมรับมือฝนกันหน่อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเตรียมไป
ก็มีตั้งแต่หมวกครีมกันแดดไปจนถึงร่มทีนี้ภาคใต้ค่ะ
ช่วงนี้อากาศค่อนข้างดีใครที่จะไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้
โอเคเลยยกนิ้วให้แบบนี้เลยนะคะเพราะว่าฝนลดลงรวมถึงคลื่น
ก็เบามากไม่เกินสองเมตรค่ะภาพอากาศสภาพอากาศโดยรวม
วันนี้อุณหภูมิสามฤดูในหนึ่งวัน เช้าเย็นอยู่สักหน่อยเที่ยงร้อนมาก
ส่วนบ่ายอาจจะมีฝนโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครนะ
เป็นห่วงเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ใครตื่นขึ้นมาอุ้ย
อากาศดีจังเลยมีหมอกเปล่านั่นไม่ใช่นั่นคือฝุ่นพิษ
อย่าไปสูดหายใจเข้าไปใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะ
และใครหลายคนที่หมดฤดูช่วงทำนา
ไปสิไปหาอาชีพเสริมกัน
นี่คือกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่อำเภอพี่มายนครราชศรีมา
เขาทำปลาย่างขายและเป็นการขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ทำกันมานานแล้วนะแล้วตอนนี้เขาบอกว่าช่วงนี้รายได้พอเพียงค่ะ
ส่วนที่ประจวบคีรีขันพาคุณผู้ชมไปดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
มีปีละครั้งปรากฏการณ์สาหร่ายเขียวอุ้ย
ไม่มีใครเอาผ้าสักกระหลาดไปปูย่าเทียมก็ไม่ใช่
นี่คือสาหร่ายจริงค่ะบริเวณบันไดเขื่อนกันคลื่นชายหาดปรานบุรี
เวลาสามเดือนเท่านั้นคือสาหร่ายเขียวที่มันเกาะอยู่ตรงนี้
ปกติเขาจะแห้งมันสีขาวและทีนี้พอน้ำมันขึ้นไง
น้ำมันซัด ฟื้นตัวขึ้นมากลายเป็นสีเขียว
เออแปลกดีเหมือนกันสวยดีเหมือนกันนะคะ

ของขวัญไม่ได้ห่วงหรอกตอนนี้
ห่วงเรื่องของสภาพอากาศ
รวมถึงมีหน้าที่จะต้องไปส่งของให้กับเด็กไทย
สบคจะให้เข้าประเทศไหมตอนนี้ Did you allow me?

เอาไปถามสอบคอก่อนต้องสวอปก่อนไหม

เจ้ากวางเลนเดียข้าจะไปแล้วมา มา

ไปแล้วของขวัญพร้อมแล้ว
ไป ไปเลย